เด็กวัยที่ฟันกำลังขึ้นเขาจะเรียกว่าคันฟัน

ก็เลยหยิบอะไรบางสิ่งบางอย่างมากัด
เอ๊ะบางอย่างก็กินได้แต่บางอย่างกัดไปแล้วเนี่ย

ฟันหนูกำลังขึ้นเลยแม่

น้องเผลอไปกัดเอาพริกเข้าอะค่ะ

ระวังคุณจะพลิกไปอีกด้านนึงไม่รู้ตัวนะคะ

แต่ดูน้องก็น่ารักนะ ทำไมมันมันรสชาติแปลก
แต่ก็อย่างว่าแหละก็ยังลองทานคือประมาณว่ายังลองทนดู
แล้วสุดท้ายก็ไม่ไหว ไม่ไหวเผ็ดมากแม่จ๋าคราวหน้าเอาเป็นถั่วฝักยาวแทนแล้วกันนะ
เห็นเขียวเหมือนกันอันนี้มันพริกนะแม่นะ
อย่าให้น้องกัดเลยเผ็ดอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องโอร้องจากหาทางโอกันอีกอะ